รายการมาสดใสแบบนี้มาเริ่มต้นกันที่ข่าวสดใสของเฮียบอยปกรณ์กันเลยนะคะ
แต่ครั้งนี้เนี่ยนางก็มาอวดโมเมนต์สุดน่ารักกับพี่สาวของน้องเฟย์อย่างน้องฟางจ้า คือเขามีเคล็ดลับนะเคล็ดลับพิชิตใจมาให้แฟนๆได้เฮกัน เคล็ดลับที่ว่านี่ก็คือการเต้นคู่กับน้องฟางซึ่งเป็นพี่สาวของน้องเฟย์เออ อืม
แฟนเห็นคลิปนี้แล้วต้องบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า
หัวใจมันพองฟูเวอร์
เพราะอย่างที่ทราบกันดีว่าตอนนี้เฮียบอยเขากำลังคบกับน้องเฟย์ใช่ไหม
ก่อนหน้านี้ก็มีคลิปที่เหมือนจะจูงมือกันหรือเปล่า
ไปส่งกันที่สนามบินแต่ก็ไม่ได้จูงมือนะ
และล่าสุดมีคลิปเต้นน่ารักตอกย้ำแบบนี้อีก
วกกับแคปชั่นที่สาวฟางเขียนเอาไว้ว่า
สถานะบอยปกรณ์ยังไม่แน่นอน
ซึ่งเฮียบอยเขาก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบทันทีนะคะว่า
สถานะแน่นอนแล้วค่ะ
ครับผมครับผม

เนี่ยเขาจะหมายถึงสถานะเป็นแฟนกับน้องเฟย์หรือเปล่า
มันชัดเจนขึ้นแล้วหรือเปล่าหรือว่าความรักขึ้นตาแล้วหรือยัง
อะไรแบบนี้เดี๋ยวเจอบอยต้องถามนะ
และในคลิปนี้นี่เองนะคะแฟนคลับเขาก็แห่คอมเมนต์กันเพียบเลย
บอกว่าคลิปนี้น่ารักมากเลยเพราะไม่ค่อยได้เห็นเฮียบอยในมุมเต้นตะมุตะมิแบบนี้
ปกติเฮียบอยเขาจะเป็นคนแบบสายฮาน่ารักแบบนี้เขาไม่ค่อยทำนะ

ใช่หลายคนก็อดแซวไม่ได้ไงว่านี่เป็นการทำคะแนนผ่านด่านพี่สาวหรือเปล่า
เพราะบางคอมเมนต์ก็ยังบอกอีกนะว่าอยากเห็นเฮียบอยเต้นกับน้องเฟย์บ้างอะ
อยากเห็นจริงนะเอาล่ะเสียงเชียร์เยอะขนาดนี้
โปรดเถอะเฮียบอยโปรดรับเรื่องนี้ไว้พิจารณาหน่อยนะคะ
เราสองคนเองก็รอนะจ๊ะรอกดไลค์รอกดเลิฟอยู่นะคะ
น่าจะมีเวอร์ชั่นแบบเฟย์และเฮียบอยออกมาเต้นตะมุตะมิแบบเหมือนเฮียบอยเต้นกับฟางเมื่อสักครู่นี้เหมือนกันนะ
อยากเห็นอะอยากเห็นเหมือนกันนะจ๊ะแหมแต่บอกเลยว่าบอยเนี่ยเขาเข้าถูกทางนะ
เข้าทางครอบครัวเข้าทางผู้หลักผู้ใหญ่คราวหน้าเนี่ยอาจจะไปกินข้าวบ้านพ่อบ้านแม่เขาเลยก็ได้นะ